ปะทะกับลูกทุ่งแดนซ์นะครับผม ครับ ตอนแรกเกลียดแค่ลิ้นนะ ตอนนี้ เกลียดมันทั้งตัวเลยเนี่ย ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า ดีเลย ปลดล็อกเลยอะ เพลงนี้ได้ใจไปเต็มๆเลยครับลูกเก่งมาก หอยปี หอยปี
พี่ว่าน้องห้องเพลงเพราะขนาด

ทีมที่ชนะคือทีม ใช้สิทธิ์ยกกำลังครับ
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดี
จำนวนสองทีมที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
ซึ่งทีมสามหนุ่มสามซ่ามาทำเพื่อโรงเรียนบ้านเด็กรามอินทรา
ช่วยเหลือเด็กตาบอดผู้พิการซ้ำซ้อน

มาทำเพื่อมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
มอบรอยยิ้มให้ผู้ป่วยยากไร้ที่มีภาวะปากแหว่งเพดานโหว
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่ารับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
น้องโจเซทำคะแนนให้ทีมกลับมานำอีกครั้ง
ด้วยเพลงขอนไม้กับเรือ
มาวันนี้น้องไมตี้กับน้องจ๊ะจ๋า
จะเลือกเพลงไหนมามัดใจกรรมการ
ต้องมาชมกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่าครับ

สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขัน
ของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

คณะกรรมการ
ทั้งสามท่าน

เพราะว่ามันก็จะยืดเยื้อกันเกินไปนะฮะ

พี่ตั๊กพี่ไอและพี่นุ้ยครับ

รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังถึงสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
ในยกนี้นะครับจะเป็นการสู้กันระหว่างน้องไมตี้นะครับ

น้องไมตี้เลือกเพลงประมาณนี้หรือเปล่าของพี่เจเจตลินนะครับ
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ครับน้องไมตี้ครับ
เพราะว่าผมอยากทิ้งท้ายด้วยเพลงสนุกครับ
เพราะว่าเพลงนี้มีทั้งร้องทั้งเต้นครับ
แล้วผมก็เลยอยากเอาเพลงนี้มาปิดท้ายครับ

ส่วนน้องจ๊ะจ๋านะครับเลือกเพลงสาวดอยคอยปี้นะครับ

พี่ไมตี้นะคะ ได้นำเพลงเต้นมาสู้กับหนูแล้วค่ะ

เอ้าซ่า
พี่แซคเอ่ยพี่แซค
ว่าไงคุณพ่อเอชยา
พี่นุ้ยแล้วจ๊ะว่าอย่างไร
ยังไงล่ะจ๊ะ แม่ตั๊กจ๋า
ไปละ เดี๋ยวไปไหนอะ จะไปไหน อุ้ยโกรธ

ด้วยอะตรึงตรึง อยากจะร้องลิเกบ้าง ได้อะ ได้ไมตี้ได้ลูก จะจ๋าต่อ เอออันนี้ขนาดโนราได้ไหมได้ไหม ต่อเลยต่อเลย เฮ้ยอะ และในยุคนี้นะครับ

นะครับผมอ่า Pop Dance นะครับผม Pop Dance. โอ้โห ลิ้นจังเลย

Dance นะครับผม ใช่เลยครับคุณพ่อ ขนาดนั้นเลยเหรอคุณ

มันทั้งตัวเลยเนี่ย เอาละครับ
ตอนนี้พี่แซคพาเด็กซ่ามาส่งแล้วนะครับ ขอบคุณมาก

เพราะฉะนั้นมันน่าเป็นความภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่และครอบครัวจริง

เขายังได้รางวัลตำแหน่งอะไรมากมายในโรงเรียนด้วย

ยกตัวอย่างเช่นสุภาพบุรุษเซนคาเบรียลแล้วกันครับ

ก็มันจะต้องมีความดีครบสิบประการครับที่กำหนดไว้
ยกตัวอย่างเช่นแบบ มีความรับผิดชอบ มีระเบียบวินัยแล้วก็กตัญญูครับ
โอ้โหก็ไม่ ได้ ว่าได้มา ง่ายๆ เนอะ เป็น รางวัลการัน ตีเลยนะ
เขาเรียนดีความประพฤติก็ดีรางวัลก็มีการันตีด้วยร้องเพลงก็เก่งด้วย
แต่วันนี้นะครับมีอีกหนึ่งความสามารถอีกเขาแรปเก่งมาก
Music โอ้โห มาเลยอะ ส วัสดีครับผมชื่อน้อง

จอกับกรรมการทั้งสามคน พี่ไอซ์ใจดีใจดีบอกเลยกรรม
การคนเนี้ยเขาเป็นหนุ่มหน้ามน ดีเจนุ้ยกรรมการอารมณ์ดีบอกเลยสิคุณเราคนเนี้ยอะอะสุดจะซุกซน

นมา ใครแต่งลูกใครแต่ง ผมแต่งเองครับ ไม่จะแรปไม่บอก ไม่ต้องใช้หรอกดนตรงดนตรีอะ ทำไม
ยังไง นี่กรรมการนี่ก็เป็นเครื่องดนตรีทั้งนั้นน่ะ

แม่ของแม่เป็นตุ้งแววตุ้งแวว
ตัวแววไหม ไอ้ เอาเป็นเสียงไหนดี ไอ้อะ

ดนตรีไม่มีพรมแดนแม่ลองดูผสมกันอาจจะดี

จะไม่รู้ได้ไงคุณดูท่า

จ้าจ๋าล่ะจ้าจ๋าเป็นเสียงยังไงดีอะ

อีออีออีอ

ตะโพนไหม ตรุ่มพุกตรุ่มพุก ตะโพน ได้ อ่าอ่าโอเคโอเค
Three แช่ไว้ แช่ ไว้ อีอ อี อี
สวัสดีครับ ผมชื่อน้องไมตี้
แล้ววันนี้ผมมาเจอกรรมการทั้งสามคน

พ่อเขายังแบบตุ้งแมวตุ้งแมวตุ้งแมวอยู่
เก่งมากเลยนะต้องตบมือเลยครับจริงลูก
วันนี้นะครับศึกในยกที่
ใครจะเป็นคนเริ่มต้นก่อนครับลูก

รอบที่สามยกที่แปดเริ่ม

สุดตัวเลยลูก
ก็ไม่เคยเอาใจใครไม่อยากจะมีคนพิเศษ
ไปเจอกับใครยังไม่เคยหยุด

แต่ทำยังไงมันไม่เคยรู้
ต้องโทรไปหาทุกวันเลย

ต้องหาเรื่องคุยอยู่เสมอ

ชม ต้องยิ้มเมื่อเจอเธอ
ต้องมีดอกไม้ให้ทุกวัน
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้ไม่รักเรา
ราวๆนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ

เป็นต่างกันไปมันไม่มีหมด

แต่ถูกใจเธอนะมันอย่างไหน
ต้องสู้ต้องรับทุกวันเลย

ต้องช่วยดูแลอยู่เสมอ

ต้องยิ้มเมื่อเจอเธอต้องมีดอกไม้ให้ทุกวัน
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรัก
เราเรานี่หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ
มาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรักรู้
ราวๆนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ

จะใช่ไปกันเลยเนี่ยจะเลือกกันเราไปให้เธอละเลือกยากเลือกยาก

ไปรับเธอถึงที่บ้านแต่เธอชอบเธอจะไปไหม่ละ
พูดดีๆเข้าไว้ คิดว่าชอบน่ะ
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาจำทำกันให้มีรัก
เราเรานี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรัก
ราวๆนี้หรือเปล่าแนวแนวนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้เต็มใจ
ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้มี
รักรู้เรานี่หรือเปล่าดูแนวนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้ถึงใจ
ประมาณนี้หรือเปล่า

สาวน้อยด้วยลูกจ๊ะจ๋าเป็นยังไงครับประมาณนี้หรือเปล่า

เต้นเก่งแล้วก็ร้องเพราะด้วยค่ะ

อันนี้ดีมาก ดีเลย

เพราะว่าเพลงที่ผ่านมาที่พี่ฟังไมตี้อะ

อันนี้ดูดี ดู กลมกล่อมดูสนุก เนอะ

รู้สึกสนุกไปด้วยแต่ไมตี้ทำได้
ไมตี้ทำดีมากเลยฮะเพลงนี้พี่ชอบมากฮะ

คือตอนแรกเลยเนี่ยตอนไมตี้ร้อง

แบบว่าเขาเขาเรียกร้องยานคำ

ปกติความเหนื่อยความหอบเนี่ยจะเป็นภัยมาก

แต่กลับกลายเป็นว่าความเหนื่อยความหอบของไมตี้

เพราะมันช่วยตัดคำไมตี้ให้สั้นลง

มันกลายเป็นไม่ยานคำเฉยเลย
แล้วมันดันเข้าพอดีกับเพลงนี้
อย่าให้มันเกิดขึ้นจากความเหนื่อยครับ
ให้มันเกิดขึ้นจากการรู้สึกจัดสรร
แล้วทำมันได้โดยไม่ใช่ความเหนื่อยเป็นตัวทำ
แล้วไมตี้จะกลายเป็นนักร้องที่เก่งมาก

ขอบคุณพี่ไอ

ป้าตั๊กชอบตั้งแต่ตอนที่ไมตี้หันหลังเลยดีกว่า

ขนาดหันหลังเต้นไม่เห็นหน้าคนร้องอะ

เห็นด้วยกับที่พี่นุ้ยวันนี้ลูกได้ปลดล็อกออกแล้ว

ปล่อยทุกอย่างมันมันออกมาธรรมชาติตามฟีของไมตี้เลย

ขอบคุณทั้งสามท่านครับ ประมาณนี้หรือเปล่าทำนองนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผิดทีมของเรามันต้องสาวดอยคอยปี้สิ

มันอดเต้นไม่ไหว

เราต้องการกำลังใจอย่างมากเลยนะครับ เชียร์พวกเรา

จากเจ้าพ่อเพลงแดนส์เจเจตริน
มาโชว์ได้น่าประทับใจ
ช่วงหน้าสาวดอยคอยปี้

เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ
คอยปีสาวดอยคอยปี

ด
ฟ้า

ทำนองนี้หรือเปล่า
อย่างที่เขาทำทำกันให้มีรักรู้

เพลงสาวดอยคอยปี้

สาวดอยคอยปี้ของพี่กะแตอาสยามนะครับ

สวัสดีครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

สาว

อยปี อยู่

เก่า

เฝ้ารอปี
คอยปี คอยปี คอยปีสาวดอยคอยปี เมื่อไรจะ

คอยปี อะคอยปี
คอยปีคอยปี นมยัง

ปิ๊กบ้าน

ตั้งแต่วันน้องขาดปี้หัวใจดวงนี้บ่มีคนดูแล
กี่วันละกี่เดือนกี่ปีน้องจะขอรอปี้รอปี้แต่แต่
หอยปี หอยปี หอยปีสาวดอย
คอยปีเมื่อไรจะปิกเมื่อไรจะปิก
บ้านเฮามันเงียบมันเหงา
สาวดอยคอยปี อะคอยปี อะคอยปีคอยปีคอยปี
เจ้าแมงมันแกงไข่กบเจ้าผักกาด
น้องได้กินบ่ไก่ขาดตอนไปอยู่คู่กาย
แกงผักหวานยำไข่มดลาบไก่
แอมอ่องอ้ออำใหญ่ๆไผ่ได้กินตึงติดใจ

ตอนนี้ปี้อยู่กับไผ่ปิ๊กมาไวเข้าใจมาปี้
ก็เติงบันนี้แค่ไต่ง่อมเหงาเต้าใดก็จะรอแต่ปี
ปีดีปีเก่งที่สุดในโลกมนุษย์คือปี้คนนี้
ถ้าปีบ่มีท้อถอยมันก็จะคอยคอยปีคอยปี
เมื่อไรจะปิกบ้านเฮา มันเงียบมันเหงา สาวดอยคอยปี อะคอยปี อะคอยปีคอยปีคอย
ไปอยู่คู่กายแกงผักหวานยำไข่มดลาบไก่
แอมอ่องอ้ออำใหญ่ๆให้ได้กินจึงติดใจ

ตอนนี้ปี้อยู่กับไผ่ปิ๊กมาไวๆเข้าใจมาปี้
ก็เติงบันดีแค่ไต่ง่อมเหงาตัวใดก็จะรอแต่ปี
บี้ดีบี้เก่งที่สุดในโลกมนุษย์คือบี้คนนี้
ทั้งปีบ่มีท้อถอยมันก็จะคอยคอยปีคอยปี
คอยปี คอยปี คอยปีสาวดอยคอยปี
เมื่อไหรจะปิกเมื่อไหรจะปิกบ้านเฮามันเงียบมันเหงา
สาวดอยคอยปี อะคอยปี อะคอยปีคอยปีคอยปี
ค่ะ
สาวดอยคอยปี้พี่ไมตี้เป็นยังไงคะ
ปี้ว่าน้องฮ้องเพลงเพราะขนาด
แม่ตั๊กเป็นยังไงรู้สึกคุณจะประทับใจมากเป็นพิเศษครับน้อง

แต่อันนี้เออคือปี้ชัดทุกคำเลยลูก
แล้วก็สนุกสนานดูลูกไม่เหนื่อยไม่อะไรอย่างเงี้ยเออ
มันดูแบบ balance ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้นะลูกนะ

แล้วก็สื่อสารออกมาได้แบบน่ารัก
กำลังพอดีเป็นแบบเด็กๆที่มาร้องเพลงน่ารักน่ารักให้เราฟัง
อันนี้ยอมเลยว่าแรงดีไม่มีตกจริงๆ
เออทำให้เราสนุกได้ตลอดเพลงฮะจ้าจ๋า
ดีฮะ ขอบคุณครับพี่นุ้ยครับพี่ไอซ์ครับเป็นไงครับ จ้าจ๋าแบบ
ทำให้ปี้เห็นว่าจ๊ะจ๋าเนี่ยพัฒนาได้จริง ๆ นะ
คือจากรอบที่ผ่านมาบอกอะไรน้องไป
ปรับเรื่องอารมณ์เรื่องการมีส่วนร่วมเรื่องอะไร
พอมาร้องสาวดอยคอยปี้ปุ๊บเนี่ยอูมีอารมณ์ร่วมแบบเยอะมาก
แล้วก็ถ่ายทอดออกมาได้แบบว่า
อยากให้มันคมเต้นเก่งแล้วนะครับ
แต่ว่าอยากให้ทุกท่าที่มันออกมาเนี่ยมัน
พอมันคมปุ๊บเนี่ยมันจะเห็นเลยว่า โอ้โหท่าเต้นเราเนี่ยมันแบบ
มันจะได้ โชะโชะโชะ นะ perfect ใช่ มันจะ โชะโชะโชะไปหมดเลย พัฒนาได้แน่นอนน้องจ๊ะจ๋า

ลูกทุ่งแดนส์ของน้องจ้าจ๋าทำให้ผู้ชมสนุกไม่น้อย
ช่วงหน้ากรรมการจะมอบสองคะแนนในยกนี้ให้ใครต้องมาลุ้นกันครับ
ทีมที่ชนะคือทีม
เอาแล้วครับมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นแล้ว
แต่ว่าแม่ตั๊กจะมอบให้ใครจะเป็นน้องไมตี้หรือน้องจ๊ะจ๋าต้องมาลุ้นกันครับ
ทีมที่ชนะคือทีมมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซากเกิดขึ้นแล้ว
มาณนี้หรือเปล่าทำนอง
นี้หรือเปล่า อย่างที่เขาทำ

คอยปีสาวดอยคอยปี
พี่แซคชุมแพรครับเป็นไงบ้างครับในรอบนี้

เอาใจช่วยนะครับผมสู้ครับ
ตอนนี้นะฮะสามหนุ่มสามซ่านะครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบห้าคะแนน
ทีมเสือคนละถ้ำมีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสามคะแนน

ถ้ามีการใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าเกิดขึ้นนั้น
หมายถึงว่าจะเป็นสี่คะแนนทันที

ในรอบที่สามยกที่แปดทีมที่ชนะคือทีม

จะมีการใช้สิทธิ์ยกกำลังหรือไม่ด้วยนะครับ
รอบที่สาม ยกที่แปดทีมที่ชนะคือทีม

มีการใช้สิทธิ์ยก
ลังซ่าเกิดขึ้นแล้วนะครับหนึ่งท่านก็คือพี่ตั๊กนะครับ
เพราะฉะนั้นเชิญพี่ตั๊กประจำที่แท่นยกกำลังซ่าครับ

ตอนนี้ครับทีมสามหนุ่มสามซ่า
มีคะแนนสะสมเพิ่มขึ้นไปถึงสิบเก้าคะแนน
ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับทีมเสือคนละถ้ำ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่สิบสามคะแนน
พี่ตั๊กครับวันนี้ทำไมตัดสินใจใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าครับ

มันเลยเห็นความเปลี่ยนแปลงว่าเขาดีขึ้นจากรอบที่แล้วเลย
เอาล่ะขอบคุณคณะกรรมการนะครับ

ดีใจมากเลยครับที่ พี่ตั๊กได้ให้ยกกำลังซ่ากับผมครับ พี่ตั๊กด้วยอะ เอาสักอัน พี่ตั๊ก อยาก เอาสักค้อนไหมแม่
รู้สึกแสดงความยินดีให้กับทีมสามหนุ่มสามซ่าด้วยค่ะ

มาร่วมรุ้นกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับว่า
ซ่าทั้งสองทีมที่เขาจะมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ทีมไหนที่จะคว้าเงินหนึ่งแสนบาทกลับไปได้

ซ่า
ในที่สุดคุณแม่ตั๊กก็ใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้น้องไมตี้
ทำให้ตอนนี้ทีมสามหนุ่มสามซ่า
มีคะแนนนำไปเป็น สิบเก้า ต่อ สิบ
ทีมเสือคนละถ้ำจะเอาเพลงไหนมาแก้เกมในยกหน้า
ต้องติดตามกันต่อได้ใน
ร้องได้ยกกำลังซ่า

ประหยัดเวลาครับ
ซื่อ น้องนนท์ อย่าลืมมาเบิ น้องนนท์ อย่าลืมมาเบิง